พาไปดูเมนูเปิบพิษดารหน่อยค่ะ
เป็นคางคกไข่ย่างแกล้มกับเหล้า

เพราะว่าคนกินน้ำลายฟูมปากเสียชีวิตแล้วค่ะ
ซึ่งผู้ตายคนนี้เนี่ยนะคะก็คือนายดำทัพสลาวอายุ หกสิบ ปีค่ะ
อยู่ที่บ้านห้วยรังที่ตำบลระบำอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่บ้านเลยนะคะ
ไม่เจอร่องรอยการต่อสู้แต่เจอคราบน้ำลายไหลนองพื้นเลย
ต้องนำศพส่งโรงพยาบาลลานศักดิ์ให้แพทย์พิสูจน์
แล้วถามจากน้องชายของคนตายเนี่ยนะคะก็รู้ว่า
คนตายอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวเพราะว่าเคยมีเมียแล้วก็เลิกรากันไปแล้ว
อยู่มีพี่สาวมีน้องชายเนี่ยแวะเวียนมาดูแล
ทีนี้ช่วงสายเมื่อวานนะคะน้องชายก็ไปหา
นี่ดูสิเขาเอาถ้วยมาให้ดูบอกว่าเนี่ยมันคือคางคก
ซึ่งพี่ชายนั่งปิ้งย่างคังคกอยู่บนเตาถ่าน
แล้วพี่ชายก็ชวนเอากินไหมเนี่ยกินแก้มเหล้า
เพราะว่าพี่เขาไปซื้อเหล้ามาไงแล้วก็มาย่างคางคกกัน
แต่ว่าน้องชายบอกโอ๊ยไม่เอาอะอะไรก็ไม่รู้ไม่เคยกิน
น้องก็ออกไปทำธุระสักพักหนึ่งพี่สาว
ที่แวะเข้าไปดูผู้ตายเนี่ยนะโทรศัพท์มา
แล้วก็มาบอกว่าเนี่ยเห็นนอนอยู่หน้าบ้าน
แล้วน้ำลายฟูมปากเลยมาดูหน่อยเร็ว
พอน้องชายกลับไปดูก็อ่าเพิ่งรู้ว่าพี่เนี่ยเสียชีวิตแล้วนะคะ
น้องชายบอกด้วยบอกว่าพี่ชายก็เป็นคนแปลกนะ
ชอบกินพวกสัตว์แปลกงูหรือว่าสัตว์อะไรต่างที่เป็นสัตว์ป่าค่ะ
บางทีเขาไปกินเนี่ยถ้าเกิดว่าทำความสะอาดไม่ดี
หรือว่ามันมีพิษก็เป็นสาเหตุถึงแก่ชีวิตได้
แล้วน้องชายก็บอกอีกด้วยนะบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
หมู่บ้านเราก็มีคนกินคังคกเสียชีวิตมาแล้วเหมือนกัน
ญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
คางคกมันมีพิษถ้าทำไม่ดีกินแล้วก็เป็นแบบนี้แหละนะครับ นี่ดูข้อ